พาไปเที่ยวกันหน่อยนะคะที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

มีการจัดแสดงหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ด้วย
ซึ่งก็เหลือเพียงแค่สองคณะในประเทศไทยเท่านั้นแล้วนะคะ
นี่เป็นการแสดงของคณะหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์เรื่องรามเกียรติ์

เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
ที่ไปเยือนตลาดย้อนยุคบ้านระจันทร์ภายในวัดโพเก้าต้น
ในอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยหนังใหญ่หาชมได้ยากแล้วนะคะ
เพราะประเทศไทยเหลือเพียงแค่สองคณะเท่านั้นเอง
โดยมีนายพงรัฐพิรมรัฐรองผู้ว่าราชการจังหวัด
รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี

เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมไม่ให้สูญหายไปค่ะ
โดยตลาดบ้านระจันทร์จัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์พื้นบ้าน
ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถานที่ท่องเที่ยว
ภายในตลาดมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่แต่งกายด้วยชุดย้อนยุค
นำสินค้าไปวางขายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้านค้า
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลผลิตของชาวบ้านที่นำพืชผลมาขายในราคาถูกค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอาหารคาวหวานให้นั่งรับประทานทำกลางบรรยากาศสบาย
แล้วก็มีชาวบ้านนะคะที่จะแต่งชุดนักรบบางรจันทร์ออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
ถือเป็นการสร้างความคึกคักทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปอยู่ในอดีตเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปเที่ยวชมตลาดย้อนยุคบ้านระจันกันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์โดยอาทิตย์นี้ตลาดเนี่ยเปิดถึงวันจันทร์ซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติด้วยหยุดยาวแบบนี้ไปเที่ยวกันได้เลยนะ